คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยของบรรดาลูกนะคะของคุณพ่อสุดหล่อในวงการบันเทิงบ้านเรา
เริ่มกันที่บ้านแรกลูกสาวคนสวยของคุณพ่อเจเจตรินน้องเจด้าค่ะคุณ

ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วแล้วก็สวยสุดสุดนะคะล่าสุดเธอโพสต์รูปตัวเองในชุดว่ายน้ำอยู่ริมทะเล
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยภาพนี้ค่ะทำเอาอุณหภูมิทะเลเนี่ยเดือด เดือดเดือดเลยนะคะ เดือดปุด
เพราะว่าเป็นบิกินี่ตัวจิ๋วเล็กนิดเดียวเองแถมยังเป็นสีนูดอ่อน
อันนี้สีส้มนะจ๊ะแล้วตัดกับผิวขาวยั่วยวนใจซะเหลือเกิน

ใช่แฟนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะว่า
เซ็กซี่แบบนี้พ่อเจต้องเตรียมไม้เรียวแล้วนะจ๊ะ
อยู่ที่นางก็เป็นนางแบบรับงานโฆษณงโฆษณาบ้าง

ใช่นะคะก็รอดูผลงานน้องนะคะ
บอกว่ามีค่ายละครเนี่ยเตรียมทาบทามมาเป็นนางเอกแล้วนะ
บ้านนี้นี่น่าจะอยู่ในวงการบันเทิงทุกคนนะ

มาดูอีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชมคุณอำอมรินนะคะ

ตอนนี้ค่ะเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะ

ประเดิมกับค่ายแรกนะคะกับค่ายของเขาเลยโฟวันวัน

ที่สำคัญหลังจากนั้นก็มีงานพรีเซนเตอร์
เข้ามาลุมแบบแน่นเวอร์นับนิ้วแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ

น้องแอลลี่ก็เพิ่งปล่อยอีกหนึ่งซิงเกิ้ลนะคะ

นี่ผ้าเช็ดหน้าช่วยเก็บให้ผ้าเช็ดหน้าคุณผู้ชม

เมื่อก่อนนี่ไทรอัมคิงดอมเขาเคยร้องไว้
นะคะเรียกว่าเป็นสาวสวย

มีคนทาบทามให้ไปเล่นภาพยนตร์

อย่าบอกใครคุณผู้ชม พี่แจ๊คไม่ต้องสร้อยว่าอย่าบอกใครนะ

สองใบสามใบ โอ้น่ารักดีนะ

มาต่อกันที่บ้านนี้บ้างดีกว่านะคะ
ลูกสาวของคุณพีชทองเจือค่ะคุณผู้ชม

กับน้องมีย่าคือน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ

หลงรักการเล่นเซิร์ฟสเก็ต

นี่คนนี้นะคะ เซย่านะจ๊ะสุดยอด

ส่วนน้องมีย่านะคะก็มีซิงเกิ้ลเป็นของตัวเองแล้วนะคะ

เวลาพาไปออกงานอีเวนต์คุณพ่อคุณแม่ตามประกบไม่ห่างเลย
ไม่แปลกใจหรอกเนาะพี่แจ๊คเนาะลูกสาวเขาสวยขนาดนี้นะคะคือ
คือต้องบอกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นดิฉันติดตามไอจีของทั้งคู่นะ
นะคะก็เชียร์น้องทั้งสองคนเผื่ออนาคตได้ไปสัมภาษณ์นางเอกดาวรุ่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายกับคุณพ่อคนนี้นะคะคุณพ่อสมรักคำสิงค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงนะคะลูกสาวของเขาน้องเบสค่ะ

น้องเบสค่ะน้องเบสคำสิงคนนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ
ให้คำจำกัดคำของตัวเองนะคะว่า

เพราะว่าเธอเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
แล้วก็มีผลงานวงการบันเทิงมากมายค่ะ

น้องน้องเบสเนี่ยตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์อย่างที่ทราบนะคะ

โอ้โหเรียกว่าเงินเซอร์พงเซอร์ไพรส์พ่อด้วยอะ

เธอสวยด้วยครบสูตรจริงนะคะ
คุณพ่อไม่ห่วงก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะ

หัวกระดายไม่แห้งนะคะแต่เนื่องจากน้อง

ก็เลยบอกว่าพี่แจ๊กกะรีนอย่าไปบอกนะว่าหนูมีแฟน

ว่ามีแฟนหรือยังนะพี่แจ๊กกะลีน
ก็น้องบอกแล้วว่าอย่าบอกใคร

ถ้ารู้แล้วหวดไม่เรียวเลยคือความสวยเนี่ยเข้าใจได้นะ
คือเป็นลูกดาราแต่ว่าเก่งเนี่ยสิ
แต่ละคนนี้เก่งทั้งนั้นเลยนะ